ช่วงตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปทานเป็ดย่าง
ที่ขึ้นชื่อที่จังหวัดสมุทรสาคร
ทำไมกินเป็ดย่างต้องไปสมุทรสาคร
มันมีที่มาที่ไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้อากาศดีเป็นใจ
ส่งให้พวกเรามาที่นี่ที่จังหวัดสมุทรสาคร

แล้วก็มาถึงที่นี่นะครับศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เขาเชื่อกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวประมง
หรือว่าคนที่จะไปออกเรือหาปงหาปลาเนี่ยนะครับ
เขาต้องมากราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่นี่ก่อน
ที่สารหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
แน่นอนก่อนที่เราจะไปออกตามล่าหาความอร่อย
เราก็มากราบไหว้สารหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเช่นกัน
แล้ววันนี้ผมจะพาไปอิ่มอร่อยกันกับร้านนี้ที่มีชื่อดังในเรื่องของเป็ดย่าง

ตามหาคำตอบพร้อมกับความอร่อยกันในช่วงนี้กับช่วงตลอดกินกับรถคู่ใจของผมคันนี้ครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดินทางกันมาถึงแล้วนะร้านนี้ครับเป็ดย่างสี่ดาว

นี่เฮียยงเฮียยงเจ้าของร้านนะ
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตฝากท้องด้วย

เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันแล้วก็จะได้ชิมด้วยว่าเป็ดย่างสี่ดาวที่นี่อร่อยเด็ดขนาดไหน

เชิญเลยครับ พอนั่งโต๊ะ
แล้วก็ได้เห็นจานเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบแบบนี้
ครับ

เหลือไว้ทำไมอีกดาวหนึ่งหรือทำไมไม่สักสิบยี่สิบดาวไปเลย

ตอนนั้นสำหรับที่นี่เรายังใหม่
เราจะตั้งห้าดาวอะ เราก็กลัวว่ามันจะมันยังไม่ ถึงขั้น เออทำไม

อีกดาวหนึ่งอะเขาให้คนชิมแล้วมาเติมแล้วกัน

สีฟ้าเนี่ยเป็นห้องอาหารเป็นร้านอาหารที่ดังมาก

วิธีการอบอะฮะ เราต้องไปผึ่งอะไรให้มัน แห้งพอมันแห้งแล้วเนี่ยพอไปอบแล้วหนังหนังมันจะกรอบ วิธีการอบ อืม
มีความพิถีพิถันตรงเนี้ยมันเลยให้เป็ดย่างเนี่ยหนังมันดูแบบเออดูน่าทาน
แล้วก็มีความมันวาวน่ากินน่าทานมาก
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็คือหมูกรอบที่ของเราขึ้นชื่อ
ผมจะใช้อบ อบให้แห้ง แล้วก็ทิ้งไว้แล้วค่อยมาทอดเลยอืมอืม
ถ้าไปต้มเนี่ยผมว่ารสชาติมันจะเสียไปตรงที่ต้มนี่แหละความหวานของหมูมันจะน้อยลง
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วรอช้าทำไมได้เวลาชิมแล้ว
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้โอ้ย

น้ำจิ้มซีอิ๊วดำพริกดอง
อ่านี่ อย่างนี้ โอ้โห
หอมนะ

โอ้โหอร่อยมากเลยโดยเฉพาะตัวหนังมันแบบว่า
มันมีความกรอบแบบว่าหนึบอยู่
แต่ว่าทีเด็ดไปกว่านั้นคือเนื้อ

ต้องใช้ประสบการณ์ในการที่จะย่างมัน

คือมันนุ่มพอดีมันไม่เละจนเกินไป

คือเป็ดส่วนใหญ่ถ้าทำให้เป็นเหนียว

แต่นี่คือหอมหอมมาก

ว่าเป็ดย่างของเฮียยงเนี่ยวันหนึ่ง

วันละสามสิบตัวครับสามสิบตัวครับสามสิบตัวครับ

แล้วก็อีกหนึ่งเมนูต่อมาหมูกรอบ

ลาดกับอะไรก็อร่อยอย่าลาดหน้าตัวเองแล้วกัน
ลาดหมูกรอบกับลาดตัวเป็ดย่าง

เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางหน้าจอน้ำลายไหลย้อยแล้ว
อยากจะมาที่ร้านจุดสังเกตร้านครับ
จากถนนพระรามสองเข้ามานะครับ ครับ
เจอไฟแดงเลี้ยวขวาผ่าน ธนาคารธกสครับ
ตรงมาสักสองร้อยเมตรก็เจอแล้วครับ

เปิดทุกวันครับหกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ

มีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ
เอาล่ะในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเฮียยงมากเลยนะครับ

ไม่มีสิ่งใดจะมอบเป็นการตอบแทน

มอบให้เฮียยงนะคร บ อร่อยมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเฮียยงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอั บคุณมากครับ

เฮลจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อย
ที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้ในช่วงของตลอดกินครับ โอ้โหเป็ดย่างสี่ดาว ทานแล้วต้องให้ครบไปเลยว่า